ผมได้เห็นภาพแล้วขนลุกสู้เลยคุณผู้ชม

ผู้ชายสามคนเขาเป็นกู้ภัยเขาก็รวบรวมสิ่งของไปช่วยบริจาคให้กับชาวบ้านที่น้ำท่วม
ระหว่างขากลับมาจอดรถถ่ายรูปซะหน่อย
เขาย้ำว่าเขาไปกันสามคนแต่ในภาพมีผู้หญิงคนหนึ่งไปปรากฏในรถของเขา

เราก็พยายามนี่มันก็เริ่มเริ่มเป็นเขาโครงแล้วนะนะครับเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาสร้างความฮือหาความขนลุกให้กับคนในโซเชียล
คือเขาโพสต์รูปนี้คนก็ไปซูมมันเป็นเงาเงาดำลางคล้ายผู้หญิงนั่งมาในกระบะแคปของเขาจังเลย
แต่กู้ภัยย้ำว่ารถคันนี้มันมีแต่เขาสามคนเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลย ไม่ได้มีผู้หญิงนั่งมาด้วยอืม
โพสต์ภาพรถคันนี้ไปเพื่อแจ้งความคืบหน้าว่าคนที่มาบริจาคของนะตอนนี้ของไปถึงบ้านแล้วนะบ้านน้ำสูบที่บ้านสูบที่จังหวัดเลย
หลังจากเสร็จแล้วก็กำลังเดินทางกลับมานะทีนี้อะพอเราเห็นภาพนี้นักข่าวเราก็เดินทางไปสอบถามนายจักรพงศ์พรหมนนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
พวกเขานำสิ่งของจากคนใจบุญไปบริจาคให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่บ้านน้ำสูบจังหวัดเลย
ตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
มอบของเสร็จปุ๊บเดินทางกลับ โอ้โหแต่ว่าระหว่างระหว่างทางขากลับอุปสรรคเยอะมาก
ใช้เวลาเป็นเท่าตัวเลยสายไฟพาดบนถนนต้องช่วยกันลื้อสายไฟออกกว่าจะผ่านได้
งูเหลือมตัวใหญ่สองตัววิ่งตัดหน้ารถอะไรต่างนานา
คือขากลับมาอุปสรรคเยอะมากเลยเนี่ยครับเจอเหตุการณ์มากมาย
จนกระทั่งไปถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยประมาณเที่ยงคืนกว่า
เอาล่ะกว่าจะผ่านมาได้เหนื่อยก็เหนื่อยขอถ่ายรูปลงในเฟสหน่อยละกัน
นะแวะพักด้วยนะฮะแจ้งข่าวกับผู้ใจบุญว่าภารกิจที่ทำมาเสร็จแล้วนะนะ
แล้วก็มีภาพรถกระบะคันนี้เป็นแคปเนี่ยสีบอลทองที่เป็นของเขาเองเนี่ยลงไปในเฟซบุ๊กด้วย
ต่อมาคนในเฟซบุ๊กถามเดี๋ยวนะไปกันกี่คนอะ

ทำไมข้างหลังมีรูปผู้หญิงด้วยอะทำไมผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหลังด้วยอะ
เขาเห็นภาพแบบนี้ คนในเฟซก็ก็ทักไปตนเองก็เฮ้ยก็มากันสามคน
ผู้ชายสามคนหมดเลยไม่มีใครมาด้วยไม่มี ผู้หญิงนั่งมาด้วยนะฮะ ค่ะ
ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าเขาเชื่ออย่างนั้นว่าก่อนที่เขาจะมาเนี่ย
เขาไปเก็บศพผู้หญิงถูกรถทับมาก่อนหลายวันก่อน
ก็เลยอาจจะมาตามมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
ไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ เหมือนเขามาขอบคุณหรืออะไรสักอย่างพี่
เพราะว่าเราก็ตั้งใจไปช่วยเขา รู้สึกกลัวไหมครับ ผมก็ไม่ไม่กลัวสิ
เพราะว่าเราทำงานอยู่อย่างนี้ครับ เหมือนเขามาขอบคุณหรืออะไรมา
เอาเป็นว่าเขาก็มาดีแหละเนอะ
เป็นการมาขอบคุณอะไรก็ว่ากันไปเถอะก็คิดอย่างนั้นไปแล้วกันนะฮะ
หนุ่มกู้ภัยมรายนี้ก็ย้ำว่าส่วนตัวไม่เคยลบหลู่สิ่งเหล่านี้
เพราะทำงานแบบนี้ทำงานจิตอาสาอาทะเบียนให้หน่อยละกันนะ
หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์สามเขาทำงานจิตอาสามามาสิบกว่าปีแล้ว
แล้วเคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วประมาณสักสองครั้งได้นะฮะ
เขาคือกู้ภัยต้องทำงานแบบนี้คือเขาไม่กลัวหรอก
เรื่องของอะไรวิญญงวิญญาณก็อยู่กับคนตายมามากมายหลายศพแล้วที่เก็บมาอะไรแบบนี้
ก็เอามาให้ชมกัน ทะเบียนหนึ่งสองศูนย์สามนะฮะเผื่อคุณผู้ชมสงสัยนะฮะ